ก่อนจะเล่าข่าวนะคะขอพูดคำนึงค่ะบอกว่า

คุณผู้ชมภาพที่เห็นนี่เขาอยู่เขาใหญ่นะจ๊ะ

ต้องบอกว่านะคะเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้นะคะ

ใช่โดยเพจตาวีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ
ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความต้อนรับหนุ่มเวีย
มาเป็นเพื่อนบ้านมาเป็นคนเขาใหญ่
ดูความเป็นธรรมชาติของพี่เวียนั้น

พี่เวียก็หน้าตายิ้มแย้มสดใสดูมีความสุขค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็มีการหาบของมงคลเองเลยจ้า
ตามความเชื่อโบราณนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ด้วยหน้าตาที่มีความสุขเข้าบ้านโอ้โห
เขาบอกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอุดมสมบูรณ์มากนะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนสนิทนะคะมาร่วมแสงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะพี่เวียเนี่ยเขาเป็นนุ่มสมรรถะจริงนะคะ
รักธรรมชาติจริงเพราะบ้านที่สร้างเป็นบ้านไม้

หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นบ้านแบบใหญ่โตอลังการหรือเปล่า
บ้านไม้เป็นเก๋แบบยกพื้นบ้านยกสูงแบบนี้

แล้วก็ร่ายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคุณผู้ชม สวยมาก

คือถ้าแต่งดีนี่คือสวยเลยไปถ่ายรูปคือแบบสุดอะ

เห็นแบบนี้แล้วนะคะเราสามคนอยากจะไปขอกางเต็นต์นะคะ
นี่กินหมูกระทะนิดนึง
ถามเขาก่อนอนุญาตหรือเปล่า
แซวนะคะอุ้ยนี่ไง

นี่มีคุณนัทด้วยนะคะแล้วก็เพื่อน
ไปร่วมวงการเอ๊ะผู้หญิงคนนั้น

ผ่านไปค่ะคุณผู้ชมหลุดโฟกัสเดี๋ยวจะมาเล่าข่าววันหลังละกัน
แต่เราเอาเรื่องธรรมชาติก่อน

นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนะคะคุณนัทอติรุธเนี่ยค่ะ
มาโชว์ภาพดังต่อไปนี้

บริเวณใต้ถุนบ้านนั้นเราไปชมคลิปนี้เลยค่ะ

ถ้าจะไปบ้านพี่เวียเนี่ยคือต้องอาบน้ำอัลดอร์แบบนี้เลยหรือเปล่าคะ?

แล้วช่วงนี้อากาศเนี่ยอุณหภูมิมันลดฮวบลดฮวบนะ

อุณหภูมิสูงปรี๊ดเลยคุณผู้ชมค่ะ จริงนะคะ unseen จริง ๆ ภาพหาดูยาก
ใช่ค่ะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะบอกเลยว่าบ้านบรรยากาศแบบชิลดีมาก